ไทยรัฐนิวโชว์เรายังตามคดีของน้องหลิว
นะฮะหญิงสาวที่หายตัวไปสุดท้ายกลายเป็นถูกฆาตกรรม
ทิ้งศพเอาไว้ที่สะแก้วผอตุ๊วันนี้ก็ยังไม่มาทำงานนะฮะ
ใช่ค่ะยังไม่เจอตัวนะคะครับคือตามรายงานข่าวบางกระแสก็บอกว่า
ตำรวจควบคุมตัวไว้แล้วก็มีนะครับกำลังจะขอหมายจับหรือว่ารอแถลงก็มี
ใช่แต่วันนี้ตำรวจบอกว่าต้องรอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์เพิ่มเติม
ตอนนี้ยังไม่ได้มีการขออนุมัติศาลออกหมายจับใครนะคะ วันนี้เราก็ไปตามได้เยอะนะฮะ
แม้ว่าตำรวจยังไม่แถลงนะครับแต่ก็มีความคืบหน้า
ล่าสุดมีภาพภาพนี้ครับท่านผู้ชมครับ ภาพนี้ฮะนี่คือผอ.ตุ๊นะฮะ
เสื้อกล้ามสีขาวเนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์สามกุมภาพันธ์
วันนั้นตำรวจเนี่ยไปขอตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืน นี่นะฮะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวขยายผลเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับก่อนที่อีกไม่กี่วันต่อมา
จะมีข่าวของน้องหลิวดังขึ้นมานะว่าผลการตรวจ ดี เอ็น เอ เนี่ยตรงกับแม่แล้ว
ศพที่เจอในช่วงเวลาวันนั้นที่ท่านก็ติดตามคดีมาตลอดนะครับ
แล้วอยู่เนี่ยพอเขาพุ่งเป้าไปที่ผอโรงเรียนคนหนึ่งที่เคยคบหากับน้องหลิว
ค่ะ ผอ.ตุ๊ก็หายตัวไปเลย นะฮะหายตัวไปเลยนะฮะที่โรงเรียนบอกว่าโทรมาบอก ใช่ค่ะ
รักษาการผอให้ช่วยส่งใบลาป่วยให้หน่อย อืมแต่ไม่ได้บอกว่าจะลาป่วยกี่วัน
แล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยค่ะ ถูกต้องครับเมื่อวานผู้สื่อข่าวของเราก็ไปคุยกับ
ภรรยาของพอตุ๊นะฮะภรรยาคนปัจจุบันที่เป็นครูอยู่ที่สุพรรณบุรีนะฮะ
ก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าสามีอยู่ที่ไหน แต่วันนี้ครับทุกผู้ชมครับ
ที่บ้านของผอตุ๊ในอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ
นี่นะครับทุกผู้ชมครับวันนี้เจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐานเนี่ย
มาตรวจสอบที่บ้านพักเมื่อช่วงสายสายค่ะเครื่องไม้เครื่องมือนี่มาเต็มเลย
เหมือนกับมาค้นหาพยานหลักฐานอะไรบางอย่าง นี่นะฮะแต่ตัวผอตู้เราก็ยังไม่เจอนะ
ยังค่ะ โรงเรียนก็ยังไม่ได้ไปนะฮะยังไม่ได้ไปสอนนะครับ
ก็ตามที่ทราบข่าวกันแล้วฮะว่าเขาโทรมาบอกทางโรงเรียนบอกว่าช่วยส่งใบลาป่วยให้หน่อยนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีที่สุพรรณบุรีเนี่ยคุณระวีการแก้ววิจิตรก็ไปตามเรื่องนี้นะครับ
เมื่อวานนี้ได้คุยกับภรรยาของผอ.ตุ๊นะฮะที่บอกว่าก็ไม่อยากจะเชื่อว่าสามีมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของน้องหลิว นะ
วันนี้ตำรวจ นำกำลังมาตรวจค้นในบ้านนอกบ้านพื้นที่บ้านนะครับ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยตามรายงานนะครับบอกว่าต้องการมาตรวจค้นเกี่ยวกับเรื่องของกระสุนปืนและอาวุธปืนต่าง
ปลอกกระสุนปืนต่างๆด้วย ทั้งพื้นที่ในบ้านแล้วก็รอบบ้านพักของผอ.ตุ๊ที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี
หลังจากสืบทราบข้อมูลมาว่าผอ.ตุ๊เนี่ย มีการซ้อมยิงปืนอยู่ในบ้านด้วย
ก็ไม่รู้ว่าตำรวจต้องการหลักฐานแบบไหนอะไรยังไงนะครับแต่ชุดพิสูจน์หลักฐานเนี่ยถึงขั้น
เอาเครื่อง ตรวจจับโลหะมาเลยนะฮะ เอาไป สแกน เพื่อจะ หาปลอก กระสุนปืน โดยรอบพื้นที่ บ้าน ของผอ. ขนาดผมเดินเข้าไป คุย พี่หนูก็เคารพ พี่นะหนูก็ ไอ้นี่นะ แต่พี่ก็คือ เดิน ขนาดเดินมานี่ อืม ตุ๊เลยนะครับ
เหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านเห็นนะฮะนี่ฮะ เครื่องตรวจจับพวกโลหะนะครับ
แล้วเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นแบกแบกกันไปเนี่ย เครื่องสูบน้ำนะฮะนี่ฮะ
เอามาสามเครื่อง ไปสูบน้ำออกจากบ่อเลี้ยงปลา
อยู่ด้านหลังของบ้านผอตุ๊ สูบน้ำอยู่นี่โอ้โหสองชั่วโมงกว่านะ ค่ะ

คือตำรวจก็มาชุดพิสูจน์หลักฐานก็มาเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิก็มาช่วยนะฮะ
ตามรายงานที่ทีมข่าวเราได้รับมาเนี่ยเหมือนกับเจ้าหน้าที่เนี่ย
มุ่งมาค้นหาเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนและปลอกกระสุนปืนในพื้นที่บ้านของผอ.ตุ
เพราะว่าศพของน้องหลิวที่พิสูจน์แล้วว่าเป็นน้องหลิวแน่เนี่ยนะฮะ
ตรงกับดีเอนเอของคุณแม่เนี่ย พบว่าสภาพศพที่เจอตั้งแต่สิบสามพฤษภาคมปีห้าห้าในวันนั้นเนี่ย
มีรอยของการถูกยิง ใช่ค่ะคาดว่าจะถูกยิงด้วยปืนเก้ามมนะคะครับ
นี่ฮะถึงขั้นนี่มาสูบน้ำจากบ่อเลี้ยงปลาหลังบ้านเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
บ่อน้ำที่อยู่บริเวณบ้านผอตุ๊นะครับ ก็มีเอาไว้เลี้ยงปลานะครับ
ลักษณะเหมือนกับบ่อดินทั่วไปนะฮะนี่คือน้องหลิวนะฮะ
บ่อนี้นะครับกว้าง สี่ถึงห้า เมตรลึกประมาณหนึ่งเมตร
ห่างจากตัวบ้านพักของผอ.ตุ๊เนี่ย สักสี่เมตร สูบน้ำออกสองชั่วโมงกว่าสูบน้ำออกหมดนะครับ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ ก็นำพวกอุปกรณ์แล้วก็กำลังคนเนี่ยลงไปงมหาหลักฐานในบ่อน้ำนะฮะ
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นเนี่ยทางเจ้าของบ้านก็ขอไม่ให้สื่อเข้าไปบันทึกภาพนะครับ
เกี่ยวกับการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้านในแล้วนะฮะช่วงที่เข้าไปตรวจค้นในบ่อนะครับ
ก็เลยต้อง ออกมาก่อนนะฮะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย ก็ต้องทำงานแล้วก็ให้สื่ออยู่ด้านนอกนะครับ
ขณะที่บรรดาผู้ที่ทราบข่าวนะฮะเครือญาติต่างๆของทางฝั่งภรรยาผอ.ตุ๊เนี่ยนะฮะ
บ้านหลังนี้มีภรรยามีแม่ยายด้วยนะฮะหลังจากทราบข่าวว่าเจ้าหน้าที่มาตรวจค้นบ้าน
ก็มาเยี่ยมมาให้กำลังใจกัน วันนี้ภรรยาผอ.ตุ๊ที่เมื่อวานได้คุยกับเราเนี่ย
ท่านก็ไม่ได้สอนหนังสือนะฮะเป็นคุณครูนะครับ ก็มีญาติญาติทราบข่าวก็มาดูกันนะครับ
ว่าเออเจ้าหน้าที่มาเป็นยังไงบ้าง ครูอุ้มฮะภรรยาผอ.ตุ๊เนี่ย
ไม่ได้ไปสอนหนังสือนะครับก็อยู่กับคุณแม่ก็คือแม่ยายผอตุ๊นะครับ
คือเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าแม่ยายผอตุ๊กับครูอุ้มเนี่ยค่อนข้างจะเครียดเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
แต่ก็ให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่ทุกอย่าง เจ้าหน้าที่เข้ามาให้ความร่วมมือในการตรวจสอบทุกอย่าง ใช่ค่ะ
การเข้าตรวจค้นหลักฐานเพิ่มเติมของเจ้าหน้าที่ในวันนี้นะครับใช้เวลาอยู่สี่ชั่วโมงกว่านะครับ
หลังจากนั้นก็กลับไปนะครับโดยชุด พิสูจน์หลักฐานเนี่ยฮะเป็นเจ้าหน้าที่ชุดศูนย์พิสูจน์หลักฐานนครปฐม
ที่มาตรวจค้นเนี่ยก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการตรวจค้นนะครับ
แต่ทีมข่าวของเราได้ถามนายมณ์เทียนธรรมเที่ยงตรงเป็นหัวหน้ามูลนิธิเสมอกันกู้ภัยสุพรรณบุรี
นี่ฮะบอกกับคุณระวีการแก้ววิจิตรนะครับบอกว่า ได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้ามาดำน้ำ
เพื่องมค้นหาหลักฐานในพื้นที่บ้านของพอตุ๊ ซึ่งมีบ่อน้ำอยู่หลังบ้าน ก็ใช้เครื่องสูบน้ำสามเครื่อง
สูบน้ำออกก่อนน้ำเนี่ยลึกสักหนึ่งเมตร ก็ออกจากบ่อ ก็สูบออกจากบ่อนะฮะเมตรกว่านะครับ
แล้วก็พบว่าเป็นลักษณะบ่อที่เลี้ยงปลาด้วยขุดเอาไว้กักเก็บน้ำด้วย คือพอสูบน้ำออกหมดก็จริงเนี่ย
แต่ดินเลนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยโอ้โหมันสูงระดับเอวอะคุณเขียนมาสอน
คำถามก็คือว่าการไปงมหาหลักฐานต่างเนี่ยในดินเลนสูงระดับเอวกับพื้นที่บ่อน้ำ
กว้างตั้งแบบสี่ห้าเมตรอะ ถูก ต้องครับ ก็งมค้นหากันอยู่สองชั่วโมงกว่า โอ้มันไม่ง่ายเลยนะ คะ
จากการงมค้นหาวันนี้ไม่พบวัตถุพยานหรือว่าหลักฐานต่างอะไรเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับคดีของน้องหลิวนะฮะ
หรือว่าจะเป็นผอตู้ก็แล้วแต่อันนี้ข้อมูลจากกู้ภัยนะ ค่ะ ส่วนเจ้าหน้าที่เนี่ยที่ไปสแกนพื้นที่ก็ไปตรวจพบ
ปลอกกระสุนปืนบนพื้นดินคาดว่าเป็นปลอกกระสุนปืนเบอร์
ตกอยู่ สี่ห้า ปลอกนะฮะ
ครับในบ่อไม่เจอแต่ข้างบนข้างบนล่ะเจอปลอกกระสุนปืน น่าจะเป็นขนาดสิบเอ็ดนะนะ ครับประมาณสี่ห้าปลอกที่ที่ ที่นั่นนะครับเพราะว่ามันอยู่บนผิวดินเลยครับบนไม่ได้ขุดไม่ได้อะไรลงไปเลยนะครับ ครับ อืม ค่ะ อ่า อ๋อคือ เจ้าหน้าที่เนี่ยบอกพิกัดเลยว่าให้งมในบ่อแล้วก็ด้านบนที่เป็นจุดที่ที่คาดว่ามีข้อมูลเรื่องของว่าผอมีการซ้อมปืนถูกต้องไหมคะ อ่า
ผิวดินเลยครับ อืมการสูบน้ำรวมไปถึงการงมยากลำบาก
ที่ลงก็น่าจะเกือบสองชั่วโมงคิดว่าน่าจะได้ครับ
ที่ไปค้นหาในเอาเครื่องสแกนแล้วก็ไม่เจออะไรนะครับในน้ำ
ทีมข่าวของเราได้ไปถามชาวบ้านนะครับ
เรื่องที่เจ้าหน้าที่มาตรวจค้นพื้นที่บ้านของพอตุ๊นะฮะ
หลายคนเนี่ยบอกนะครับบอกว่าก็แปลกใจอยู่เหมือนกันนะครับ
เพราะไม่คาดคิดว่าบุคคลระดับผอโรงเรียนในพื้นที่
จะมาตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมลักษณะแบบนี้
ชาวบ้านที่เคยเจอพอตุ๊บอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับ
บอกว่าตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ไม่เคยมีพฤติกรรมไม่ดีเกิดขึ้นของพอตุ๊นะฮะ
ไม่เคยเห็นเรื่องการพกปืนไม่เคยเห็นเรื่องการทะเลาะ
หรือมีปัญหาอะไรกับภรรยาก็ดูรักครอบครัวดี
เวลาเจอชาวบ้านก็พูดคุยกันดี
ไม่ได้ดูเป็นคนเจ้าชู้ ไม่มีไม่มีอะไรกับใคร ไม่มีอะ ไม่มี ฮะไม่ เคยเห็น ไม่เคยได้ยินเลยอะตั้งแต่มาอยู่นี่ก็หลายปีแล้วไม่เคยได้ยินเลยอะ ไม่มี อะไรนะ ก็เงียบดิ ไม่เคย ไม่มีเลยไม่ ไม่มีเลย อ๋อเล่น ปืนไหม เล่น ได้ยินเสียงปืนบ้างไหม อื ม ไม่เคยมีเหตุการณ์ แบบ
เรื่องราวทะเลาะทะเลาะก็ไม่เคยได้ยินนะ
ก็อยู่ใกล้แค่นี้ไม่เคยได้ยินเสียง
เช้าออกไปทำงานทุกวันเขาออกแต่เช้าทุกวัน
ทะเลาะกับเมียอะไรมีไหม ไม่มีไม่เคย

คือวันนี้เนี่ยนะคะทีมข่าวของเราก็รอคอยการแถลงจากทางตำรวจ ครับ
รอติดตามความคืบหน้าทางคดีว่าจะมีการออกหมายจับใคร
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง พลตำรวจตรีณัฐพงษ์สัตยานุรักษ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว
มีการประชุมร่วมกันนะคะกับชุดสืบสวนจังหวัดสะแก้ว
ชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคสองและของกองปรับรามนะคะ
ประชุมร่วมกันกว่าสามชั่วโมงค่ะคุณผู้ชม
หลังจากนั้นเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ประเด็นหลักก็คือตำรวจให้ข้อมูลว่า
คดีนี้คืบหน้าไปเยอะมากแล้วค่ะ
ได้มีการสอบปากคำพยานบุคคลยี่สิบกว่าปากนะคะ
แต่การขออนุมัติศาลออกหมายจับเนี่ยค่ะ
ตำรวจบอกว่ายังต้องรอก่อนรอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
พยานหลักฐานสำคัญบางอย่างอันนี้ต้องรอเพิ่มเติม
ซึ่งต้องลงลึกในรายละเอียดของการตรวจพิสูจน์นะคะ
ตำรวจยอมรับค่ะว่าผู้ต้องสงสัยที่ปรากฏในข่าว
ตามที่สื่อมวลชนนำเสนอค่ะมีน้ำหนักมากที่สุดเลยในตอนนี้นะคะ
ตำรวจยอมรับเลยนะคะว่าตรงกันกับที่ข่าวนำเสนอ
ว่านี่คือผู้ต้องสงสัย
ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้ง
แต่ก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานค่ะว่ามันจะมีความเชื่อมโยงกันมากน้อยขนาดไหนนะคะ

ตำรวจบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบจากกองพิสูจน์หลักฐานกลาง
ตำรวจบอกว่าถึงแม้ว่าคดีนี้จะผ่านไปนานแปดปีกว่า
แต่ถ้าหากมีคราบเลือดหรือมีพยานหลักฐานอื่นก็สามารถตรวจได้นะคะ

ถ้าหาไม่เจอตำรวจก็สามารถใช้พยานหลักฐานอื่นในการออกหมายจับได้อยู่แล้วค่ะ
ประเด็นที่ผู้ต้องสงสัยแจ้งความอาวุธปืนหายเมื่อ แปด เมษายน ปี สองพันห้าร้อย
ที่สพตาพระยาที่อ้างว่าหายหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุรถชน
ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมในปีเดียวกัน
ตำรวจบอกแบบนี้ค่ะตำรวจบอกว่าต้องตรวจสอบกับนายทะเบียน
ที่เป็นผู้ออกทะเบียนอาวุธปืน
ว่ามีการเก็บตัวอย่างหัวกระสุนปืนกระบอกดังกล่าวไว้ไหม
เพื่อจะนำมาเปรียบเทียบกับกระสุนที่พบในร่างของน้องหลิวนะคะ
ตำรวจยอมรับว่าคดีนี้มันผ่านไปค่อนข้างนานแปดปีกว่า
ไม่มีประจักษ์พยานดังนั้นมันต้องใช้เวลาค่ะคุณผู้ชม
ต้องใช้เวลาในการทำงานแต่กำชับให้ทำสำนวนรอบคอบรัดกลุ่มให้มากที่สุดค่ะ
ก็ต้องยอมรับว่าเป็นคดีที่ที่เกิดขึ้นมาเป็นเวลานานนะครับ
หลักฐานต่างๆโดยเฉพาะ พยานบุคคลที่เป็นประจักษ์พยานเนี่ย

แล้วก็ ส่วนหนึ่งอาวุธปืนที่ใช้กระทำผิดนะครับเรา
เราก็อยู่ระหว่างสืบสวน ตามหาอยู่นะครับ
แน่ชัดแล้วว่าตัวของผอคนนี้น่าจะเกี่ยวข้องแน่ๆเป็นผู้ต้องหา
อยู่ระหว่าง พิจารณาอีกอีกสักระยะหนึ่งครับถึงจะระบุได้นะครับ
ระยะเวลาผ่านมากว่า แปด ปีแล้วเนี่ยเราไปตรวจสอบเนี่ยมันจะพบ ร่องรอยอะไรหลงเหลือไหมครับ
หากเป็นวัตถุพยานหรือยานพาหนะเนี่ยหากมีถ้าเกี่ยวข้องนะครับ
โดยโดยเทคนิคทางวิทยาศาสตร์เราสามารถทำได้ครับจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวก็ คงคงต้องตรวจสอบ หลายทางนะครับ

คุณผู้ชมคะมีรายงานว่าคณะพนักงานสอบสวนสพวัฒนานคร
นำสำนวนคดีพร้อมเอกสารไปยื่นขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหารายหนึ่ง
ที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องหลิวค่ะ
ระหว่างที่รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองมาติดตามคดี
เพื่อให้ผู้บังคับบัญชาได้ออกมาแถลงข่าวกับสื่อมวลชน
เพราะว่าที่เรานำเสนอข่าวไปตั้งแต่เมื่อวานนี้
คือคาดว่าตำรวจจะมีการแถลงข่าวคดีนี้
ในวันนี้เราก็รอคอยการแถลงข่าว

พยานหลักฐานที่ตำรวจมีอยู่ณเวลานี้นะคะ
พอนำไปยื่นต่อสารเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับเนี่ยค่ะ

สารก็เลยยกคำร้องขอออกหมายจับ
ทำให้ตำรวจต้องหาหลักฐานเพิ่ม
ทำให้ตำรวจต้องสอบปากคำพยานอื่นเพิ่มเติมด้วยค่ะ
ตัวผอตู้ก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะฮะ

คือพอตู้ถ้าจะดูไป
หลักฐานต่างที่เกี่ยวข้องกับคดีน้องหลิว

ก็มีเรื่องของปืนที่เคยแจ้งหาย

และรถยนต์ที่บอกว่าปืนหายตอนรถชน

ไปดูล่าสุดเนี่ยอย่างที่ท่านดูภาพเมื่อสักครู่นี้
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคสอง
นำกำลังไปตรวจค้นบ้านพักของผอตุ๊นะฮะ
ผอโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
เพื่อจะไปดูเรื่องของหลักฐานต่างที่เกี่ยวข้องกับคดีของน้องหลิวนะครับ
ไปตรวจสอบเรื่องของอาวุธปืนที่อยู่ในความครอบครองของพอตุ๊ด้วยนะครับ
หลักฐานที่ค้นเจอในบ้านผอตุ๊นะครับ

แล้วก็เจอสองกระบอกนะฮะเป็นอาวุธปืนสั้นจุดสี่ห้ากึ่งอัตโนมัตินะครับ
อีกกระบอกหนึ่งก็เป็นอาวุธปืนสั้นจุดสามแปดลูกโม่นะฮะ
นี่นะครับทุกผู้ชมครับมีกระสุนปืนอยู่ห้านัดด้วยกันนะครับ
และอาวุธปืนสั้นขนาดเก้ามมกึ่งอัตโนมัตินะฮะ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับที่ไปเจอในวันนั้นนะฮะ
ซึ่งอาวุธปืนสองกระบอกแรกเนี่ยตำรวจสามารถตรวจยึดได้ที่บ้านพักของผอ.ตุ๊นะฮะ
อันนี้ได้นะคือตามทะบงทะเบียนที่เขาขึ้นอะไรไว้เนี่ยสองกระบอกเนี้ยเจอ

แต่ ตำรวจเนี่ยไม่เจอปืนขนาดเก้ามม นะฮะ
ซึ่งพอตุ๊บอกว่ามันหายไปตั้งแต่นู้นหนึ่งมีนาคมสองพัน
ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุถูกรถบรรทุกเนี่ยมาชนรถที่เป็นรถยนต์นะครับ
แล้วช่วงเวลานั้นอาวุธปืนมันหายไป
ไปแจ้งความไว้ที่สพตาพระยาจังหวัดสะแก้วเมื่อแปดเมษายนปีห้าหกนะครับ
ซึ่งการไปแจ้งปืนหายหลังจากอุบัติเหตุรถชนเนี่ยรถชนหนึ่งมีนาคมห้าหก
แต่ไปแจ้งปืนหายแปดเมษายนห้าหกมันห่างกันเป็นเดือน
ชุดสืบสวนภูทรภาคสองนะครับไปค้นบ้านผอตุ๊สามกุมภาพันธ์นะครับ
ปืนขนาดเก้ามมที่ผอ.ตุ๊แจ้งหาย มันไปอยู่ที่โรงจอดรถของบ้าน
มันอยู่ในจุดโรงจอดรถของบ้านมันไปซุกอยู่ตรงนั้นนะครับ
ซึ่งตอนนั้นนะครับตำรวจก็ถามว่าเออตกลงปืนหายจริงหรือเปล่า
ตามรายงานผอตุ๊บอกว่าปืนหายจริงๆแต่มันก็ขัดแย้งกับเรื่องของแมกกาซีนที่ค้นเจอนะครับ
ช่วงเวลานั้นจากรายงานของตำรวจพบว่าผอ.ตุ๊เนี่ยถึงขั้นหน้าซีดเหงื่อตกเลยนะฮะ
ตอนนั้นบอกไม่ถูกเลยนะครับว่าทำไมแมกกาซีนของปืนถึงอยู่ที่นี่
ก็เลยบอกกับตำรวจว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
นี่นะครับท่านผู้ชมครับนอกจากการตรวจค้นอาวุธปืนแล้วนะครับ
ชุดสืบสวนยังตรวจสอบทางลับเกี่ยวกับรถยนต์ต้องสงสัยคันหนึ่ง
ซึ่งรถคันนี้เนี่ยพอตุ๊ครอบครองระหว่างที่
คบหาอยู่กับน้องหลิว แล้วตอนนี้ถูกขายท่อตลาดไปแล้วนะครับ
ภายหลังจากเกิดอุบัติเหตุแล้วก็บอกว่าปืนหายนะฮะ
ก็มีการขายท่อตลาดไปนี่ฮะตอนนั้นถูกชน
ใช่ค่ะ อ่าชนแล้วก็อีกเดือนหนึ่งไปแจ้งว่า
ปืนผมหายระหว่างรถถูกชนนะฮะแล้วหลังจากนั้นก็ขายท่อตลาดไป
ตอนนี้เปลี่ยนผู้ครอบครองไปสองสามมือแล้วนะครับปัจจุบันรถคันนี้อยู่ในความครอบครองของ
ผู้ชายคนหนึ่งนะครับเป็นชาวจังหวัดสุพรรณบุรี
นะฮะซึ่งเจ้าของรถปัจจุบันให้ข้อมูลกับตำรวจว่า
เขาก็ซื้อต่อมาจากเต็นต์รถนี่แหละ เต็นท์รถแห่งหนึ่งที่สุพรรณบุรีนะครับ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ที่เขาจะเปลี่ยนสีอะไรพวกนี้เดี๋ยวตำรวจต้องไปไล่ ตรวจค้นย้อนหลังอะไรพวกนี้นะครับ
ตำรวจนำรถยนต์คันนี้ไปตรวจสอบที่สำนักงานพิสูจน์หลักฐานกลางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อสามกุมภาพันธ์นะครับ
ซึ่งเป็นวันเดียวกับที่ไปตรวจค้นอาวุธปืนในบ้านพักของผอตุ๊นั่นแหละนี่คือรถที่เอามาตรวจสอบขยายผลนะครับ
พิสูจน์หลักฐานก็พยายามเก็บรายละเอียดในรถให้ได้มากที่สุดเพราะคาดว่าน่าจะยังคงมีหลงเหลืออยู่
พวกพยานหลักฐานบางอย่างในรถจะเป็นเส้นผม
ขนคราบเลือดอะไรพวกนี้นะฮะเผื่อจะหลงเหลืออยู่
แม้ว่าอุปสรรคก็คือระยะเวลาของการเจอศพของน้องหลิวเนี่ย
มันผ่านมานานแปดปีกว่า รถก็เปลี่ยนมือมา สามสี่ มือ
มันก็คงยากต่อการหาพยานหลักฐาน เหตุผลที่ตำรวจนำรถคันนี้ไปตรวจสอบ
เนื่องจากสันนิษฐานเอาไว้สามประเด็นเกี่ยวกับการเสียชีวิตของน้องหลิวนะครับท่านผู้ชมครับ
ประเด็นข้อสันนิษฐานของตำรวจนะครับก็คือห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อย
ถ้าท่านจำได้อยู่แล้วนะฮะเรื่องนี้นะฮะเพิ่งเกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่าเป็นวันที่น้องหลิวเนี่ยหายตัวไป
สันนิษฐานว่าวันนั้นวันเกิดเหตุคนร้ายไปรับน้องหลิวที่หน้าห้างโลตัสอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีที่น้องหลิวไปทำงาน
แล้วมีปากเสียงกันนะฮะเรื่องความหึงหวงเพราะน้องหลิวพยายามตีตัวออกห่างผู้ชายคนนี้
ทำให้ผู้ชายคนนี้อาจจะเกิดความโกรธแล้วก็แค้นก็เลยใช้ปืนยิงน้องหลิวเสียชีวิตในรถยนต์แล้วเอาศพไปทิ้งที่จุดที่เป็นไร่อ้อยในจังหวัดสระแก้ว
หรือประเด็นที่สองวันเกิดเหตุคนร้ายเนี่ยไปรับน้องหลิวที่หน้าห้างแห่งนั้นนะฮะ
เพื่อจะไปเคลียร์ปัญหาเรื่องความหึงหวงที่เกิดขึ้นคงจะไปเคลียร์ที่ไหนที่หนึ่งแล้วใช้ปืนยิงน้องหลิวเสียชีวิตก็เลยเอาศพใส่รถแล้วไปทิ้งไร่อ้อย ที่สระแก้ว ค่ะ
ประเด็นสุดท้ายคือวันเกิดเหตุคนร้าย อาจจะไปรับน้องหลิวที่หน้าห้างโลตัสแล้วขับรถพาไปที่ไร่อ้อยตรงนั้นเลยจุดที่เจอศพ
พอลงจากรถอาจจะเคลียร์ปัญหากันไม่ลงตัวก็เลยใช้ปืนยิงน้องหลิวจนเสียชีวิตแล้วก็เอาศพเนี่ยทิ้งอำพรางอยู่ในไร่อ้อยนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นรถคันนี้ตำรวจบอกว่าจึงเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ต้องหาหลักฐานต่างๆให้เจอเพื่อเชื่อมโยงไปสู่คนร้ายหรือเชื่อมโยงไปสู่น้องหลิวให้ได้
ก่อนหน้านี้ตำรวจสอบปากคำในแบงค์เพื่อนสนิทของน้องหลิวไปแล้วนะครับทำให้ทราบว่าก่อนวันที่น้องหลิวจะหายตัวไปเนี่ยนะฮะมีโทรศัพท์ปริศนามาสายหนึ่งโทรมาหาในแบงค์ สอบถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างน้องหลิวกับในแบงค์ ว่ารู้จักสนิทสนมกันแบบไหนมากน้อยขนาดไหนความสัมพันธ์ไปถึงไหนแล้ว ถึงขั้นถาอืม มว่าได้เสียกันหรือยัง นี่นะฮะปลายสายเนี่ยมีอารมณ์ลักษณะโกรธแค้น แล้วก็ ค่ะ
ในแบงค์ด้วยถ้อยคำหยาบคายก่อนจะวางสายไปหลังจากนั้นในแบงค์บอกว่าไม่สามารถติดต่อน้องหลิวได้อีกเลย ซึ่งปลายสายที่โทรมาก็คือผู้ชายที่ตอนนี้ตำรวจบอกว่า พุ่งความสงสัยไปมากที่สุดนั่นแหละ อุปสรรคสำคัญของการออกหมายจับคนร้ายในคดีนี้นะครับก็คือพยานหลักฐานที่จะเชื่อมโยงไปถึงพฤติการต่างๆทั้งพยานบุคคลพยานแวดล้อมรวมถึงพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
น่าจะอยู่กับพอตุ๊เป็นคนสุดท้าย
แต่แค่พยานจากการบอกเล่าและยืนยัน
มันยังไม่เพียงพอต่อการเอาผิดนะครับ
มันยังขาดการเชื่อมโยงแล้วก็เรื่องของหลักฐาน

ปืนขนาดเก้ามอมอซึ่งตรงกับร่องรอยของ
อาวุธปืนกระสุนปืนที่ อยู่ในศพของน้องหลิว

นี่เป็นสิ่งที่ตำรวจต้องควานหาให้เจอนะครับ
ท่านผู้ชมครับเรื่องของปืนเก้ามมกระบอกนี้
ถ้าผอตุ๊มีจริงแล้วแจ้งความหายเอาไว้เนี่ย

แต่ตำรวจก็บอกไว้ตั้งแต่ต้นนะคะว่า
ถึงแม้ว่าไม่มีปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
แต่ถ้าพยานหลักฐานอื่นมีน้ำหนักมากพอ
ก็น่าจะสามารถขออนุมัติศาลออกหมายจับ
และสามารถจับตัวคนร้ายไปดำเนินคดีได้
นะคะ คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านของน้องหลิวค่ะ
หลังจากทางครอบครัวได้รับชิ้นส่วนกระดูกของน้องหลิว
ที่สพวัฒนานครเพื่อนำไปไว้ที่บ้านนะคะ
แม่ของน้องหลิวบอกว่าก็นำชิ้นส่วนกระดูกของน้องหลิวไปไว้ในห้องนอนของน้องหลิวเองค่ะ
ห้องนอนก็เป็นห้องที่น้องหลิวนอนมาตั้งแต่เล็กนะคะ
ที่ประตูเข้าห้องนอนจะเห็นว่าน้องหลิวเขียนชื่อตัวเองเอาไว้
นี่คือนี่ค่ะเขียนเอาไว้แบบนี้ ที่ประตูเลยนะคะ อืม ครับ
สาเหตุที่น้องหลิวเขียนชื่อตัวเองไว้ที่ประตูหน้าห้องเหมือนกับเป็นการจอง
บอกให้ทุกคนรู้ว่าห้องนี้คือห้องของน้องหลิวนะ
นี่ค่ะ คือเขียนชื่อตัวเองเอาไว้อยู่ห้องนี้นอนห้องนี้มาตั้งแต่เล็กค่ะครับ
ซองสีน้ำตาลนั่นคือกระดูกน้องหลิวใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่ากระดูกเหลือแค่บางชิ้นส่วนเท่านั้นนะคะ คุณแม่ ก็นำมา ไว้ในห้องนอนค่ะ ในห้องนอนก็อย่างที่เห็น ที่คุณ แม่ไปรับมา เมื่อวาน ครับ
สักครู่ค่ะคุณแม่ของน้องหลิวเนี่ยปูเสือไว้หนึ่งผืนนำรูปกระดูกเสื้อผ้าที่หนีบผม มาวางเอาไว้ด้วยกัน ครับ

ที่หนีบผมเป็นสิ่งของที่น้องหลิวใช้เป็นประจำน้องหลิวรักค่ะ ใช้ตลอด ครับ
นี่นะคะ ผนังห้องค่ะ มีเข็มขัดของน้องหลิว ที่ใช้ตอนเรียนชั้นป หกอะค่ะ
แขวนเอาไว้ แม่บอกแบบนี้นะคะว่า แม่ไม่คิดจะทิ้งนะคะ
คือห้องนี้ห้องนอนห้องนี้น้องหลิวรักมาก ตอนที่น้องหลิวยังอยู่คือต้องปูเสือนอนที่บ้านยังไม่มีฟูกไม่มีเตียง ครับ
หลังจากน้องหลิวเสียชีวิตครอบครัวก็เลยตั้งใจนำกระดูกมาไว้ในห้องนี้แล้วปูเสือค่ะ
แม่บอกว่าอยากจะให้เหมือนกับตอนที่น้องหลิวนอนอยู่ห้องนี้ ให้เหมือนกับตอนที่น้องหลิวยังมีชีวิตอยู่ ครับ
หลิวเคยอยู่ห้องนี้เคยอยู่บ้านนี้เคยอยู่ยังไงแม่บอกว่าอยากให้เป็นแบบนั้น
เปิดประตูเข้าไปแต่ก่อนแม่บอกไม่มีฟูกไม่มีเตียงก็นอนแบบนี้ปูเสือแบบนี้วันนี้ก็เลยปูเสือแบบนี้ค่ะ
หลังจากที่น้องหลิวหายตัวไปแปดปีกว่า เวลาที่แม่คิดถึงน้องหลิวแม่เข้ามาในห้องนะคะ
แม่นั่งดูรูปเก่าๆของน้องหลิวเหลืออยู่ประมาณสี่รูปค่ะ แม่บอกเลยว่าบ้านเนี้ยไม่คิดจะรื้อเพราะรอน้องหลิวกลับมาบ้าน
ถ้ารื้อบ้านกลัวน้องหลิวจะจำไม่ได้ ก่อนที่น้องหลิวจะไปทำงานที่ปราจีนบุรี ก็เคยบอกแม่เอาไว้ ว่าถ้าทำงานได้เงินกลับมาเดี๋ยวจะมาต่อเติมบ้านนะ
เดี๋ยวหลิวจะเลี้ยงดูพ่อแม่ยามแก่เท่าเองนะแต่พอมาถึงวันนี้ค่ะคุณผู้ชมวันที่คุณพ่อคุณแม่รู้ว่าน้องหลิวเสียชีวิตไปแล้วพ่อแม่บอกเลยว่าทุกอย่างที่พ่อกับแม่เคยคิดเอาไว้มันต้องเปลี่ยนไปหมดเลยนะคะบ้านหลังนี้ก็เหมือนกันนี่คือรูปของน้องหลิวที่แม่บอกว่าเหลืออยู่ไม่กี่รูปประมาณสัก๔รูปได้แม่เก็บเอาไว้ตลอดเวลาคิดถึงก็เนี่ยดูรูปเหล่านี้นะ
ได้ครับได้ชิ้นส่วนกระดูกน้องหลิวมาครบทำบุญเสร็จจะลื้อบ้านค่ะรื้อบ้านเลยเหรอฮะแม่บอกขอรื้อบ้านหลังนี้ทิ้งจะไปอยู่บ้านอีกหลังกับลูกชายนะคะเพราะแม่บอกว่าไม่มีหลิวแล้วอ่ะแม่ก็ไม่รู้ว่าจะเก็บบ้านหลังนี้ไว้เพื่อใครเพราะแม่ไปสร้างบ้านข้างข้างเอาไว้แล้วด้วยไงฮะครับคือแม่บอกว่าที่ยังเก็บบ้านหลังนี้

เลยค่ะคุณผู้ชมทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปทำข่าวไปคุยกับคุณแม่คุณแม่ทำกับข้าวให้ทีมข่าวของเรากินด้วยนะ
เจียวไข่ ก็เลยตีไข่แบบนี้นะคะ
ก็คุณแม่ใจดีค่ะน่ารักกับทีมข่าวของเรามากนะคะ
ทำกับข้าวให้ทีมข่าวของเราทีมข่าวของเราก็ช่วยเจียวไข่
คือการทำกับข้าววันนี้มันมีความหมายนะคะคุณผู้ชม
คือแม่ของน้องหลิวบอกว่าเมนูที่จะทำคือน้ำพริกปลาช่อน
นี่โครงน้ำพริกอยู่นี่ นี่ค่ะแล้วเดี๋ยวมีผักสดให้ด้วย
ครับ นี่คือเมนูโปรดของน้องหลิวค่ะ อ๋อเหรอฮะ
นี่ค่ะแม่บอกเลยว่าเมนูนี้มันมีความหมายนะ
ที่ทำให้ทีมข่าวของเรากินน่ะเพราะนี่คือของโปรดของน้องหลิวเลย
ตอนที่น้องหลิวยังอยู่กับครอบครัว
ตอนที่น้องหลิวยังอยู่ที่บ้านหลังนี้น้องหลิวจะบอกแม่ตลอด
อยากกินน้ำพริกปลาช่อนทำให้หน่อยแม่ก็จะทำเมนูนี้แหละค่ะ
แม่บอกว่าเวลาทำเมนูนี้ทีไรคิดถึงน้องหลิวทุกครั้ง ครับ
ตอนนี้ก็ยังคิดถึงยังคิดถึงมากมากเวลาครอบครัวได้กินอะไรอร่อย
ได้กินอะไรที่น้องหลิวชอบเมนูที่น้องหลิวชอบก็จะเรียกนะคะ ครับ
แม่จะนึกในใจจะเรียกจะพูดชื่อน้องหลิว ให้มากินด้วยกันเขาชอบกินปลาร้าอยู่
ก็คุณผู้ชมคะปฏิเสธไม่ได้นะคะว่ากระแสข่าวเกี่ยวกับผู้ต้องสงสัย
ที่ไปเชื่อมโยงกับผอ.ตุ๊เนี่ยค่ะ อันนี้เนี่ยก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางผอ.ตุ๊ด้วยนะคะ
เพราะว่าตำรวจยังไม่ได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับนะคะ ใช่ครับ
ยังไม่ได้บอกว่าผู้ต้องหาคือใครนะคะเพียงแต่ว่าก็ไปตรวจค้นที่บ้านของ
พอตุ๊ไปดูว่ามันมีปืนอะไรที่จะเชื่อมโยงหรือไม่อย่างไร
แล้วก็ยังไม่ได้เจอพอตุ๊ด้วยพอตู้ยังไม่ได้ออกมาให้ข้อมูลอะไรนะ
ตั้งแต่มีข่าวการเสียชีวิตของน้องหลิว แต่คุณแม่ของน้องหลิวก็เลยบอกแบบนี้ค่ะว่า
ถ้าสมมุติเป็นไปตามข่าวจริงถ้าเป็นผอ.ตุ๊จริงๆที่ทำกับน้องหลิว
แม่บอกว่าแม่อยากจะถามเลยว่า ทำไปได้ยังไง เคยมาอยู่เคยมากินเคยมานอนอยู่ที่บ้าน
แล้วแม่เนี่ยแม่เป็นคนทำกับข้าวหุงหาอาหารให้กินด้วยซ้ำ
ถ้าเป็นผอตู้จริงเนี่ยนะทำกับลูกสาวแม่แบบนี้ได้ยังไง
ก็อยากจะถามว่าทำไมไปฆ่าหลิวได้ยังไงเคยมากินอยู่ด้วยกัน
แม้กระทั่งหลิวก็เป็นคนหุงข้าวให้กิน อาหารก็ทำให้กินอยากจะถามเขาว่า
มันโกรธแล้วใจทำไมถึงดำนะทำด้วยอะไรอยากจะถามเขาบ้าง
ท่านผู้ชมครับถ้าย้อนกลับไปดูความสัมพันธ์ของน้องหลิวกับพอตุ๊นะฮะ
น้องหลิวตอนที่หายตัวไปเนี่ยอายุสิบเก้า ผอ.ค่ะ ตู้ปัจจุบันเนี่ยอายุสักห้าสิบเก้านะครับ
ก่อนจะพบว่าน้องหลิวกลายเป็นศพถูกทิ้งไว้ที่ไร่อ้อยเนี่ยนะครับ
เมื่อ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเนี่ยถ้าย้อนไปนะเจอศพเนี่ยคือห้าห้านะครับ
ปีห้าสามเนี่ยพอตุ๊ไปรับตำแหน่งผอโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ตำบลท่าเกวียนอำเภอวัฒนานครจังหวัดสะแก้วบ้านเกิดน้องหลิวนะครับ
จากนั้นปีห้าสี่ย้ายไปรับตำแหน่งผอโรงเรียนแห่งหนึ่ง
อำเภอตาพระยาที่สะแก้วนี่แหละ แล้วก็ได้รู้จักกับน้องหลิว
มีเพื่อนเป็นคนแนะนำให้รู้จัก จนกระทั่งวันที่ ห้า พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อย
หลิวหายตัวไปนะฮะหลังจากขี่จักรยานยนต์
ไปที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปลาจีนบุรี
ตอนนั้นไปทำงานโรงงานอยู่ที่นั่นนะครับ เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ
พอตุ๊ประสบอุบัติเหตุรถยนต์ที่ขับไปเนี่ยถูกรถบรรทุก
ชนท้าย ก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.ตาพระยาที่จังหวัดสระแก้ว
ถัดจากนั้นอีกหนึ่งเดือนคือเมษายนผอ.ตุ๊ไปแจ้งความบอกว่า
ปืนหายปืนหายจากนู่นแหละอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ที่ ถูกรถชนนะครับ
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผอ.ตุ๊ย้ายจากโรงเรียนในสระแก้ว
ไปประจำที่โรงเรียนในตำบลมดแดงอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี
จากสาแก้วไปสุพรรณละ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ย้ายไปเป็นผอที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในตะบนบ้านกลางอำเภอศรีประจันทร์ยังอยู่ที่สุพรรณบุรี
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับย้ายไปประจำที่โรงเรียนในตำบลหนองปรูอำเภอศรีประจันทร์
ซึ่งเป็นโรงเรียนในปัจจุบันนี่แหละนะที่สุพรรณบุรี
ก่อนที่ผอตุ๊จะหายตัวไปตามตัวไม่เจอตั้งแต่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
หลังจากมีข่าวว่าผลตรวจดีเอนเอในศพหญิงนิรนามที่เจอที่ไร่อ้อย
ที่สะแก้วเมื่อสิบสามพฤษภาคมห้าห้าตรงกับน้องหลิวนะฮะ
ที่หายตัวไปเมื่อห้าพฤษภาคมปีสองพัน
นี่นะฮะเรื่องราวทั้งหมดณขณะนี้นะฮะ คุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทีมข่าวของเราก็ไปที่โรงเรียนนะคะ
เป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอวัฒนานครจังหวัดสะแก้ว
ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ระหว่างผอ.ตุ๊กับน้องหลิวผู้เสียชีวิตนะคะ
พอทีมข่าวของเราไปถึงที่โรงเรียน ก็ไม่มีใครอยู่ในโรงเรียนนะคะ ครับ
มีรถของคุณครูจอดอยู่ ก็เงียบแบบนี้ค่ะ
คือที่นี่เป็นโรงเรียนที่ผอ.ตู้ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนเมื่อปี สองพันห้า
แล้วก็เริ่มมีคนแนะนำให้รู้จักกับน้องหลิวเมื่อช่วงต้นปี สองพันห้าร้อย
และผอ.ตุ๊ก็ย้ายไปอยู่โรงเรียนอีกแห่งหนึ่งนะคะ
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงที่ผอ.ตุ๊มาดำรงตำแหน่งจนถึงวันนี้

ครูและเจ้าหน้าที่ภายในโรงเรียนก็โยกย้ายกันออกไปหมด
ไม่มีใครทันช่วงที่ผอ.ตุ๊ไปดำรงตำแหน่ง
แต่มีอดีตแม่ครัวค่ะคุณผู้ชม
อดีตแม่ครัวของโรงเรียนนี้บอกกับทีมข่าวว่า
ช่วงที่ตัวเองเป็นแม่ครัวอยู่ที่โรงเรียน
พอตุ๊มาดำรงตำแหน่งแค่หกเดือนนะแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่อื่น
ตลอดเวลาที่ผอตุ๊อยู่ไม่ได้มีนิสัยท่าทีดุร้ายอะไรเลย
ยังเป็นคนใจดีพัฒนาโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง
ตอนที่ถูกย้ายออกไปแม่ครัวของโรงเรียนยังบอกว่า
เสียดายนะทำไมคนดีมาอยู่โรงเรียนเราแค่ไม่กี่เดือน

แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้รับการติดต่อจากพอตู้อีกเลยนะคะ
พอรู้ข่าวข่าวนี้ข่าวน้องหลิวเนี่ยตกใจมาก
ไม่อยากจะเชื่อว่าผอ.ตุ๊จะเกี่ยวข้อง
ก็โดยสัมผัสแกก็แกเป็นคนอัธยาศัยดีนะ ก็ไม่มีอะไร ค่ะไม่มีอะไร
ลักษณะแกเป็นคนเจ้าชู้มีเรื่องชู้สาวมีอะไรไหมตอนที่อยู่ที่นี่
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะแกก็วางตัวเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ครูบาอาจารย์ของเราดีดีนี่แหละค่ะ
ตอนช่วงนั้นตอนช่วงนั้นเนี่ย แกไม่มีเรื่องชู้สาวไม่มีอะไรเลย ไม่มีค่ะ
ก็ไม่รู้นะเรื่องส่วนตัวของเขาเพราะป้าก็แค่เป็นคนทำอาหารกลางวันเด็กเฉย
นี่นะคะคืออดีตแม่ครัวนะคะแต่เรื่องราวมันก็มีหลายมุมอุปนิสัยของคน
ก็อาจจะหลากหลายเพราะว่าทีมข่าวของเราได้คุยกับอดีตครูพี่เลี้ยงของโรงเรียนแห่งนี้
ได้ข้อมูลอีกมุมหนึ่งเธอบอกว่าเธอเคยเป็นครูพี่เลี้ยงที่โรงเรียนแห่งนี้นะคะ
ช่วงที่ผอตู้ไปดำรงตำแหน่งและจำได้ขึ้นใจเลยว่าเคยมีประเด็นกับครูคนนี้มาก่อน
เรื่องของค่าจ้าง ตอนที่เป็นครูพี่เลี้ยง และตลอดระยะเวลาที่ผอตุ๊มาเป็นผู้บริหารที่นี่สัก สามสี่ เดือน
ไม่สูงสิงกับคนในหมู่บ้านไม่สูงสิงกับครูด้วยกันเลยแต่มีผู้หญิง อายุประมาณสามสิบปี
แวะเวียนมาหาไม่ซ้ำหน้าประมาณสิบคนได้แต่ละคนก็จะหอบข้าวปลาอาหารมานั่งกินกับผอ.ตุ๊
ภายในห้องพักผู้มนุยการแบบสองต่อสอง ตัวเธอบอกว่าเธอทำหน้าที่นำน้ำดื่มไปให้
นำอาหารที่เตรียมมาเทใส่จาน แต่ไม่เคยเห็นน้องหลิวผู้เสียชีวิตที่ตอนนั้นอายุ สิบ อืม
อะนะคะเธอบอกไม่เคยเห็นค่ะ
ไม่ได้พบปากชาวบ้านชาวบ้านก็เลยไม่รู้ว่าพอเป็นคนหน้าตาแบบไหนไง
ก็มีแต่พวกครูครูก็มีแต่ครูผู้หญิงทั้งนั้น
ก็เลยถามว่าแกเป็นยังไง
การพูดคุยกับคุณครูแกก็โอเคอยู่
แต่เวลาช่วงเวลาแกมีโทรศัพท์เข้า
แกจะเหมือนคนโมโหร้ายไง
จะพูดเหมือนอีกอย่างหนึ่งไง
เขาจะดุดุหน่อยไม่รู้เขารับโทรศัพท์
มีเสียงโทรศัพท์มาเขาก็รับไง
ไม่รู้เขาคุยกับใครก็อีกอารมณ์นึงน่ะ
เขาไม่ได้พาผู้หญิงมาแต่ผู้หญิงเข้ามา
ค่ะ เขาไม่ได้พาผู้หญิงมา
แต่ส่วนมากจะเป็นผู้หญิง เข้ามา
แต่เราก็เห็นว่ามันมันไม่ทำหน้าเนอะ

ก็ไม่ได้นับเนาะคือเห็นเปลี่ยนหน้าอยู่เรื่อย
หนึ่งในนั้นที่เราเห็นอาจจะเป็นน้องหลิวด้วยไหม
ไม่น่าจะใช่เพราะว่าแต่ละคนเข้ามา
อายุหน้าไม่มีคุ้นนะคะไม่คุ้น
เพราะแต่ละคนอายุประมาณสามสิบ
ขึ้นเลย ใช่ สามสิบขึ้น แต่ตัวของน้องหลิวเนี่ยเราไม่รู้
เราไม่รู้ถ้าเราเห็นเห็นนะวันนั้น
ที่เขาเข้ามาโรงเรียนเราก็จะรู้ว่าเป็นคนคนเดียวกัน
แต่มันไม่ใช่ เพราะเราไม่เคยเห็นเลยน้องหลิวอะ
อดีตครูคนนี้นะคะบอกว่าคุณครูผู้หญิงในโรงเรียนนะคะ ครับ
เคยจับกลุ่มนินทาพอตู้กันอยู่บ่อยนะ
ลักษณะที่ว่าเหมือนกับโดนผอตุ๊ใช้คำพูดแทะโลม
ก็เลยพูดคุยกันต่อต่อกันว่าระวังนะระวังนะ
เดี๋ยวอาจจะมีเรื่องไม่ดีอะไรเกิดขึ้นนะ
นี่นะคะอันนี้คือสิ่งที่เธอจำได้จำไม่เคยลืม
เธอบอกว่าคือตอนที่เธอเป็นครูพี่เลี้ยงอยู่ที่เนี่ยค่ะ
ตอนท้องเก้าเดือนตอนนั้นเงินเดือนครูพี่เลี้ยงจะออกประมาณเก้าพันบาท
ก็ต้องใช้ลายเซ็นของพอตุ๊ในการเซ็นอนุมัติเบิกจ่าย
ก็นำเอกสารไปให้ผอ.ตุเซ็น
สักแปดร้อยเก้าร้อยได้ไหม
อุ้ย นี่ไม่น้อยนะ จริงเธอบอกว่า
บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เธอจำขึ้นใจ
เธอก็เลยรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมเลยเธอท้องเก้าเดือนนะ
เธอเองก็ตั้งใจทำงานตื่นเช้าไปทำงานในโรงเรียนท้องแก่ด้วย
แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะถ้าไม่ยอมให้ผอ.ตู้ผอ.ตู้ก็ไม่เซ็นอนุมัติค่าจ้างของเธอ
เธอก็เลยบอกว่าตอนนี้หลายคนในหมู่บ้านก็เลยคุยกันเรื่องนี้ค่ะ
เพราะว่าดูข่าวทางทีวีนะถึงแม้ว่าพอตู้จะอยู่ที่นี่ไม่นาน
แต่ก็เคยมีประวัติแบบให้คนพูดถึงกันอยู่บ่อยอะค่ะ
ก็ไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะหนักหนาถึงขั้นกล้าลงมือทำร้ายน้องหลิว
หรือว่าเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องหลิวอะนะคะ ครับ เห็นแต่แกบอกว่าแกเป็นโรคหัวใจแต่ว่าแก
เรารู้สึกว่าโรงเรียนมันมีแต่
แล้วแกเหมือนทำตัวเหมือนหัวงูอะพูดง่ายอะ ใช่ แล้วครูครูครูคนที่เรารู้จักอะเขาก็ไม่เขาไม่สนใจเขาไม่อย่างนี้เขา
บางท่านเขาก็ระบายกับเราว่าเราอยู่ห่างดีกว่าอะไรอย่างนี้
ไม่อยากอยู่ใกล้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนทำตัวหัวงูอะนิสัยแก
คือแทะโลมครูผู้หญิงในโรงเรียนด้วย
อืมใช่แต่เขาไม่อยากยุ่ง
อืม พวกผู้หญิงที่เข้ามาเนี่ยได้ถึงขั้นแบบมาค้างคืนที่

ไม่ค่ะพวกแกไม่ได้พักที่นี่แกกลับที่อลันทุกวัน

น้อยใจโอ้ยังกล้าว พูดพูดคำหยาบนะ
โอ้โหเราอุ้มท้องลำบากบนโรงเรียนก็ทุลักทุเล
ต้องตื่นแต่เช้าไปปัดกวาดช่วยโรงเรียนอะ
กล้าขอเราเราบอกโอ้ยังกล้าอยู่

แต่ตอนวันที่เลี้ยงส่งแกนะ
แกก็พาไปเลี้ยงก็มีครูหลายหลายท่านไปนะ
อันนี้เป็นสิ่งที่คุณครูพี่เลี้ยง

รอฟังความคืบหน้าจากทางตำรวจกันต่อนะฮะ
ถูกต้องค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เจอตัว
พอตุ๊นะคะผอตุ๊ก็ยังไม่ได้ชี้แจง